ครั้งหนึ่งในชีวิตได้พิชิตภูกระดึง อากาศก็ดีดีธรรมชาติก็สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
เช้านี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดดอยสูงที่ภูกระดึงคุณผู้ชมความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าเมตรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่นี่ก็จะดีมากเย็นมากเลยทีเดียว
แต่ช่วงนี้ใครจะขึ้นมาเนี่ยต้องเตรียมสภาพร่างกายให้ดี
และเตรียมพร้อมอุปกรณ์การแต่งกายด้วยเพราะฝนตกอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม

แต่ยังคงมีปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนอยู่นะคะ
ปัจจัยแรกก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูฝนที่ยังคงมีกำลังแรงนะคะ
จึงทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกฝนตกหนัก
โดยเฉพาะแถบอันดามันที่จะทำให้คลื่นสูงด้วยขณะเดียวกันตอนบนค่ะ
ก็จะมีร่องมรสุมที่เคลื่อนต่ำลงมาทำให้พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนกลางนะคะ
จึงทำให้เกิดฝนตกกระจายในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่เคยตกสะสมเนี่ย
อย่างเช่นบริเวณแถบตะวันตกของประเทศไทยภาคตะวันออกและภาคอีสานเนี่ย
ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ต้องระมัดระวังภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทะเลสุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าคลื่นก็จะสูงสองเมตรยิ่งห่างฝั่งออกไปแล้วฝนตกเนี่ย
ก็จะมีคลื่นสูงราวราวสองเมตรขึ้นไปนะคะส่วนอุณหภูมิความร้อนช่วงนี้ถือว่าไม่ร้อนจัดมาก
แต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเห็นอุณหภูมิประมาณสักสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมจากข้อมูลการคาดการณ์จนถึงวันที่สิบตุลาคมกันหน่อยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้าอากาศเย็นแล้วค่ะ
เริ่มมีหมอกในตอนเช้าแล้วมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งพื้นที่รุ่มต่ำให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งเอาไว้ด้วย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำต้องระมัดระวังน้ำล้นนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
รวมถึงความชื้นในอากาศสูงด้วยก็อาจจะตากผ้าไม่ค่อยแห้งนะคะ
พื้นที่รุ่มต่ำต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
ฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนโดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ใครจะไปท่องเที่ยวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิกลางวันไม่ร้อนมากอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
แต่ช่วงเย็นนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนยังคงมีอยู่
ต้องวางแผนการเดินทางแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตสำหรับคนในเมืองกรุงกันด้วยนะคะ
สำหรับการไปท่องเที่ยวสุดสัปดาห์เชื่อว่าเป็นการวางแผนของใครหลายคน

แต่คุณผู้ชมคะการมีฝนตกเนี่ยข้อดีคือการได้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแรง
ซึ่งจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ
ขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศและตรวจสอบอากาศกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว
เช้านี้ขอไปเที่ยวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ